คุณผู้ชมครับพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างของไทย

เพราะว่าไปติดกับประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศนะครับ
ทำให้เอกชนของไทยทั้งไทยพม่าลาวก็มีความร่วมมือกันนะครับ
ผลักดันให้เกิดการประชุมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ

บู่น้ำแร่จากถั่วดาวอินคา
เป็นหนึ่งในสิบผลิตภัณฑ์แปรรูปจากถั่วดาวอินคา
ของเกษตรกรในจังหวัดเพชรบูรณ์

หมื่นบาทให้กับธีวราพักดีวัน
ผู้ก่อตั้งแบรนด์ทีเมกา
แถมปั่นรายได้สู่ชาวบ้านกว่า ยี่สิบ ครัวเรือน
ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากถั่วดาวอินคา
นำมาเสนอให้นักธุรกิจสหภาพพม่า
และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้รู้จัก
ในงานประชุมนานาชาติระเบียงเศรษฐกิจหลวงพระบางอินโดจีนเมาะลำไยหรือไลเมคครั้งที่ สาม งานแสดงสินค้านี้ยังเป็นเวทีจับคู่ธุรกิจก้าวแรกที่ผู้ประกอบการไทยใน ห้า จังหวัด
ภาคเหนือตอนล่าง เพชรบูรณ์ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ สุโขทัย และตาก
จะได้พบปากกับผู้ประกอบการจากแขวงชัยบุรี

และรัฐกะเหลี่ยงรัฐมอนในพม่า
ปีที่ สาม ของการประชุมไลเมคต้องการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร
และเชื่อมโยงตลาดของไทยพม่าและลาว
ผลักดันการจัดทำแผนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการ

ผ่านคณะทำงานไลเมคเวิร์กกิ้งทีม
คณะทำงานร่วมกันระหว่างประเทศสมาชิก
ด้วยการสนับสนุนของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทัศกาล
หรือทีเซฟรวมถึงภาครัฐ

แต่ตอนนี้เนี่ยภาครัฐต่างเห็นความสำคัญนะ
หลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นเกษตรไม่ว่า
จะเป็นท่องเที่ยวไม่เป็นไรให้ความร่วมมือค่อนข้างดีมากก็คงจะมีประเด็นปัญหาในการ
ยกตัวอย่างเอาผมยกตัวอย่างง่ายเลยนะครับ
เราจะไปจากจากไทยเนี่ยไปเมียนมาเนี่ย
เราไม่ต้องวีซ่าถ้าบินไป
แต่ว่าถ้าเกิดท่านจะข้ามไปโดยทางรถยนต์ท่านต้องวีซ่า
ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมองว่า
การประชุมไลเมคจะเป็นเครื่องมือในการระดมความเห็น
นำไปเสนอรัฐบาลในการปลดล็อกข้อกำหนดที่ติดขัดต่างๆ
การพัฒนาเมืองของเราก็ยังไปล้ำหน้ากว่าภูมิภาคของเราค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปข้างหน้า ยี่สิบ ปี
เราก็อยากจะให้ความไม่สมดุลตรงนี้หายไป
ก็คือให้การพัฒนามันไปทางหัวเมืองมากขึ้น
ถ้าไปทางหัวเมืองมากขึ้นแน่นอนเรื่องของการกระจายรายได้ก็ต้องดีขึ้น
ความเป็นอยู่ต่างก็ต้องดีขึ้น
ส่วนผู้ประกอบการหลายรายมองว่าการประชุมไลเมค
จะเริ่มส่งผลอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนในประมาณ สามถึงห้า ปีข้างหน้า
บางรายประสบความสำเร็จในการเจรจาธุรกิจจากเวทีไลเมคมาแล้ว
อย่างผู้จำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรจากสุโขทัย
ได้ออเดอร์ร้อยละยี่สิบจากลูกค้าพม่าในงานประชุมปีที่แล้วค่ะ
คือวันนี้เราจะเห็นว่าประเทศไทยนะเศรษฐกิจมันดาวน์เราก็รู้ว่า
แต่วันนี้เนี่ยมีโอกาสที่เราได้ค้านะครับ
หมายว่าแทนที่เราจะรู้สึกอึดอัดว่าเราขายของไม่ได้
แต่วันนี้เราก็ได้ไปขายในต่างประเทศ
ซึ่งพม่าเนี่ยก็คือยังมีแนวโน้มแนวทางที่จะพัฒนาต่อไปนะครับ
ซึ่งจะช่วยซัพพอร์ตในยอดขายที่เราตกจากเมืองไทยนะครับ
ก็จะไปส่งออกแทนนะครับ
ปีนี้คณะทำงานไลเมคยังตั้งเป้าผลักดันการเชื่อมโยงการค้าชายแดน
ด้วยการเสนอจุดผ่านแดนด่านสากลบ้านนากระเซ็งจังหวัดเลย
เชื่อมโยงการค้าการลงทุน การท่องเที่ยวโลจิสติก แก่ สาม ประเทศให้มากขึ้นค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน